เอาละครับกลับมาในช่วงนี้สนุกสนานกันต่อและที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย
ของอร่อยของนี้อยากจะพาไปกินมากเพราะดิฉันดูแล้วหิวตามเลยพาไปกินเกี๊ยวซ่ากันหน่อยเขาบอกว่าเกี๊ยวซ่าที่นี่นะคะ
จะขายได้ไม่นานแต่ว่าทำรายได้ถล่มทลายและที่สำคัญคืนทุนได้เร็วภายในสองเดือนเท่านั้นเอง ว้าว
ชื่อร้านอะไรเนี่ย ร้านซูสซีสเกี๊ยวซ่า ซูสซีส ขออีกทีได้ไหม โอ้โหมาเป็นฟอง
เกี้ยวซ่าใช่ไหม น้ำลายคุณเนี่ย คุณน้องไอ้ตอง มันชื่อร้านนี้จริงๆเอาคุณลองอ่านดูสิ
ซูซีจริงนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เกี้ยวซ่าเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มใน
เหลืองอร่ำงามตาห่อกันสดทอดกันสดแบบนี้แหละค่ะที่สำคัญเขามีแบบ
โซเชียลคนแห่แชร์เพจและก็แห่แชร์เกี้ยวกันค่ะ
แชร์กับเพื่อนเวลาซื้ออันเดียว

ถูกต้องแล้วก็เลยทำให้เขามียอดขายถล่มทลายเลย

กำไรวันหนึ่งเนี่ยเกือบหมื่นบาทนะคะ
แต่กว่าจะได้กินไม่ธรรมดา
เพราะต้องสั่งล่วงหน้าคุณ
แล้วก็รับออเดอร์ต่อวันเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้น
ก็คือประมาณหนึ่งร้อยกล่องใหญ่ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องมีการควบคุมคุณภาพของรสชาติ
ให้มันคงที่แล้วก็รักษามาตรฐานของการทอดเกี้ยวซ่า
เพราะว่าการทอดเนี่ยต้องใส่ใจมากนะ
ถึงจะออกมาเหลืองอร่ามกรอบนอกนุ่มในแบบนี้
อยากรู้ไหมว่าร้านเขามีสูตรเด็ดยังไง

ไปฟังกันจ้า
โอ้โหเห็นเกี้ยวซ่าแบบนี้อยากทานเลย

ก็ใช่ไง ก็ใช่

บอกว่าใช่ดิฉันถามเพราะความสงสัย
นี่ไง เป็นอย่างนี้ไง
ดูนอกจากสูตรเกี๊ยวซ่าที่เขาคิดขึ้นเองแล้ว
น้ำจิ้มเกี้ยวซ่ามันต้องมีน้ำจิ้มรสเด็ดคุณ
เขาก็คิดค้นเองด้วยยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอ
เพราะว่าเขามีการศึกษาการทอดและการห่อจากยูทูป
ห่อยังไงให้มันน่ากินทอดยังไงให้ได้ความพอดีกรอบนอกนุ่มใน
ตอนนี้ขายดีมากคืนทุนได้ภายในสองเดือนนะคุณ

ไวมากใครอยากจะทานเกี้ยวซ่าสูตรเด็ดอร่อย
ชิ้น หนึ่งร้อย บาทกล่องใหญ่สามสิบชิ้นสองร้อยบาทนะคะ
แต่ว่าลูกค้าย้ำอีกครั้งต้องโทรมาสั่งจองล่วงหน้านะจ๊ะ
เขาจะเริ่มส่งชุดแรกเวลา สิบเอ็ด โมง

ลองเข้าไปดูข้อมูลกันได้ที่เพจ
เกี้ยวซ่าดิลิเวอรี่หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ค่ะ
เขาอุตส่าห์มีโซโซ่มาให้ตั้งสองตัวเพื่อเพิ่มอรรถรส

โอ้พอแล้วล่ะจะบอกเลยนะมุกเดิมอีกแล้วเนี่ย